ติดตามข่าวกับข่าวเย็นไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันต่อนะคะ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องสภาพอากาศ

อย่างที่เขาบอกว่าลบบุรีอากาศก็ร้อน

เชียงใหม่เขาบอกแม้แต่ตอนเย็นก็ยังร้อน
แม้แต่ตอนเย็นไม่ได้เย็นตามเวลาเลยจ้า
ใช่แล้วที่เขาบอกว่ามีฝนจากเวียดนามเข้ามาเนี่ย

สำหรับพื้นที่ที่ร้อนๆอยู่นะคะ อืม

ส่วนเรื่องของการเมืองก็ร้อน
ร้อนมากร้อนมานานแล้วแล้วก็ยังไม่เย็นสักที
ตอนนี้พักการเมืองเขาก็ยังคงหลายฝ่าย
พอไปจิ้มไปสัมภาษณ์เขาก็ยังสงวนท่าทีว่า
ตกลงจะยังไงจะร่วมกับใคร

คืออย่างที่บอกว่ามันยังมีบางพักที่
ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงแน่
มันทำให้สองแก่นำที่คาดว่าจะตั้งรัฐบาลมันค้างเติ่ง
ใช่คือตอนแรกเราดูเหมือนจะมีสองคั่ว

กับขั้วที่จะสนับสนุน
แต่ตอนนี้เนี่ยมันเลยเหมือนจะเกิดคั่วการเมืองใหม่

แล้วก็พักเพื่อไทยเป็นแก่นำเพียงอย่างเดียวแล้ว

ซึ่งแกนนำพักพลังประชารัฐเนี่ย

ยังคงมั่นใจนะคะว่าพรรคจะสามารถเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนค่ะ

เอ๊ะจะมีการจัดตั้งรัฐบาลคั่วที่สามหรือเปล่า
โดยพักเพื่อไทยและพักอนาคตใหม่จะผลักดันใครรู้ไหม
ผลักดันคุณอภิษฎเวชาชีวะหรือนายอนุทินชาญวีรกูล
เป็นนายกรัฐมนตรี แต่คุณธนาธรเองบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่สะดวกจะให้ข้อมูลนะเพราะยังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยอยู่
แปลว่ามีการพูดคุยกันจริง ก็ไม่ได้ปฏิเสธไง
เพราะเขาบอกว่าตอนนี้ต้องเคารพกลุ่มหรือพักการเมืองต่างที่จะพูดคุยด้วย
เดี๋ยวถ้าชัดเจนยังไงเนี่ยแถลงแน่
ตื่นเต้นเลยทีนี้จริงจะบอกว่าสูตรนี้เคยมีหลายคนคิดเหมือนกัน
คือออกมาแล้วมารวมกันแล้วก็ตั้งคือจำได้ไหม
ตอนที่เขาแบบเลือกกันแรกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ

เขาเคยพูดไงว่าอาจจะไม่ร่วมมือกันใช่ไหมระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย
ค่ะ อ่า ก็ก็ลองดูนะว่าถ้าเกิดว่าเฉพาะคุณอภิสิทธิ์มา แต่ทีนี้ยังไงล่ะ เออ
แล้วก็คุณอนุทินมาจะให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีสูตรนี้
มันจะลงตัวหรือเปล่า เป่ายิงฉุบไหมล่ะอ่าทีนี้ดูนายณัฐพลทีพสุวรรณนะคะ
รองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐมีกระแสนี้ออกมาคิดเห็นยังไงบ้าง
เขาบอกเขามั่นใจพลังประชารัฐยังไงก็เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอน
เพราะว่ามีการตอบรับที่ดีในการพูดคุยกับพักการเมืองอื่นแล้ว
วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ซะก่อน
เพราะในประชาธิปัตย์เองเนี่ย เขามี ก็ยัง เสียงแตกอยู่
สนับสนุนฝั่งหนึ่งประชาธิปไตยฝั่งหนึ่งก็ไม่รู้จะยังไง
ทีนี้ที่ประเด็นที่เมื่อสักครู่คุณจุธารัฐบอกไปว่า
อนาคตใหม่ออกมายอมรับว่ามีการพูดคุยเรื่องขั้วที่
สามที่ว่าจะเอานายอภิษฎเป็นนายกหรือนายอนุทินเป็นนายกใช่ไหม
คือเรื่องนี้เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องแนวคิดของพักการเมืองซะมากกว่า
จะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมก็รอดูวันเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรก็แล้วกัน
เพราะถ้าเห็นภาพของประธานสภารองประธานสภาแล้วเนี่ย
ทิศทางว่าใครจะเป็นนายกไม่ยากหรอก

ส่วนในชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ก็พูดถึงสถานการณ์การตัดสินใจว่าจะร่วมหรือจะไม่ร่วมรัฐบาล
เป็นปัจจัยที่ทำให้พักประชาธิปัตย์มีความไขว้เขวหรือไม่เนี่ยนะคะ
นายชวนบอกอย่างนี้บอกว่านายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพัก
ก็ชี้ให้เห็นว่าพักประชาธิปัตย์ไม่ควรแสดงความเห็นอะไร
เพราะว่าต้องรอให้มีความชัดเจน
การเลือกตั้งหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่

จากนั้นถึงไปขั้นตอนว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล
เพราะว่าอันนั้นต้องขึ้นอยู่กับมติของกรรมการบริหารพักชุดใหม่ด้วย

ว่าคือยังไงยังไม่มีหัวหน้าพัก
ยังไม่รู้ว่าหัวหน้าพักจะเป็นใครเลยนะคะ
อย่าเพิ่งพูดไปถึงเรื่องว่าจะร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
เพราะยังไงต้องรอมติของพักก่อน

ทีนี้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัยก็บอกค่ะว่า
พักขนาดเล็กอย่างเขาที่มีสอสอบัญชีรายชื่อ

เนี่ยจะมีการหารือแนวทางการเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะ
จะจัดทำข้อบังคับในการทำงานร่วมกันในสภา
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าตอนนี้พักไทยศรีวิรัย
ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าจะร่วมรัฐบาลกับฝ่ายไหน เพื่อไทยก็ดีพลังประชารัฐก็ดีภูมิใจไทยก็ดีประชาธิปัตย์ก็ดี ประสานมาหาเขาหมดแหละ แต่ก่อนหน้านี้เคยประกาศเอาไว้ใช่ไหมว่า ค่ะ
จะไม่ร่วมกับพรรคเพื่อไทยก็ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้มีการประกาศผลสอสออย่างเป็นทางการไง

ก็ถ้าพักเล็กไม่ไปร่วมงานกับคั่วไหน

คนนี้บอกว่ายังไม่ได้มีใครมาทาบทาม

ก็เลยคาดว่าเอ๊ะตัวเองตกสำรวจหรือเปล่า ทำไมไม่มีใครมาทาบทามเลยล่ะโ ถ
แต่ก็ยื่น มีชื่อไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐแล้ว ยืนยันนะคะว่าเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาล
ไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายไหนหรือตัวเองต้องเป็นรัฐมนตรี
เพราะเป็นพักเล็กที่มีแค่สองเสียงเท่านั้น ก็ขอทำงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อบ้านเมือง
ไม่ใช่เพื่อรัฐบาลหรือเพื่อพรรคใดๆ แต่ถ้าไม่ใช่ตามนี้เขาบอกว่าก็ขอเป็นฝ่ายค้านอิสระ
และยืนยันด้วยว่าจะไม่จับมือกับพักเล็กอื่นเพื่อต่อรองตำแหน่งค่ะ
เพราะทุกคนก็มีอิสระและตัวเองก็ไม่ใช่ล็อบบี้ยิสต์นะ
คือตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องการต่อรองตำแหน่งเนี่ย
แล้วคือมันมีเยอะมากจริง เบื้องหลังเนี่ยเขาไม่รู้เขาวิ่งกันไปถึงไหน
คือไม่รู้เลยว่าเกมการเมืองครั้งนี้มันจะลึกกว่าที่เราคาดการณ์

เดี๋ยวรอดูนะคะว่าตกลงแล้วเราจะได้รัฐบาลใคร แล้วใครเป็นนายก
ไม่เกินเดือนนี้ เนาะ อ่า ค่ะ ติดตามกันได้ประเด็นการเมืองนะคะ ใช่ค่ะ